ดูคู่รักคู่นี้นะคะใหม่กับเต๋อชนวิทย์
ถ่ายรูปคู่กันเสื้อคู่กันจับมือด้วยกัน
เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกคือพี่สัมภาษณ์มาตลอดเลยนะคะ

ใช่เมื่อวานก็เลยถามนะคะว่าติดไหม

นางตอบว่าไม่ติดครับโอ้ยแล้วมันสวีทจริงคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์เรียกได้ว่าหือหาวว้าวมากแม่จัดไปเลยค่ะ

เออไม่ติดเรียกแฟนได้เลย

ครับก็ไม่ติดครับถ้าใครอยากเรียกก็เรียกได้เลย แต่ก็ก็
ก็ตามใจเลยค่ะ ครับคือครับ
โอเคตั้งแต่ลุงลิงแล้วค่ะ
ว่าทำไมคนอ้าใช่ไหมเหมือนกัน
มันมีรูปสวยเยอะแล้วก็เลยแบบรู้สึกเหมือนแบบอยากจะลง
ครับเราก็แบบลงแชร์ จับมงจับมือด้วยอะค่ะ
จะโพสท่าอะไรค่ะจริงแบบถ่ายรูปกันก็แบบน้องแบบตั้งกล้องแล้วจับเวลาเลยรีบวิ่ง แค่เขามองหน้าเราก็
แบบฟินแล้วอะ พี่แจ๊คเอาดีเขาไปเปิดตัวต้นคริสต์มาส
หรือไปเปิด นี่ไงเขามีฉากแบบคุกเข่าเหมือนขอแต่ง
งานจริงคุณผู้ชมค่ะแม่เจ้าว่ากันไปนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ